พญาส้มตำจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปทานส้มตำกันเมนูเด็ดพี่แจ๊คค่ะ

จากกันมาเลยนะคะไม่ต้องพูดถึงค่ะ
บ้านนี้เลยบ้านของแม่ชมพู่

เห็นตัวจิ๋วแบบนี้ปั้นข้าวเหนียวโจ๊กส้มตำเป็นแล้วเด้อ
โตมากับเมนูส้มตำคุณผู้ชมค่ะ
สมกับเป็นสายเลือดลูกอีสานขนาดแท้ค่ะ

น้องสายฟ้าน้องพายุนะคะ
คลุกคลีกับเมนูโปรดของหม่ำมี่
กินมาตั้งแต่เด็กเกิดมาก็เห็นแม่กินส้มตำแล้ว
และตอนนี้ลงมือโชว์ตำส้มตำกับแม่ชมได้แล้วคุณผู้ชม

ยกสากดูอดมดูกลิ่นด้วยเป็นยังไงใช้ได้หรือยัง
คนที่จับสากโชว์ตำส้มตำอยู่นี้นะคะ

คุณดูมือเขามีการอังที่คกนะ
เพราะว่ากลัวพริกจะกระเด็นเข้าตาอะไรอย่างนี้เออ
มือป้อมอ้วนของเขาตอนจับสากช่วยแม่ชม

เดี๋ยวจะให้ดูลีลาเชฟยุตำบักหุงกันหน่อยนะจ๊ะ

ส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำ

ส้มตำปลาพายาส้ม เฮ้ยมันกลายเป็นน้ำแล้วอะเฮ้ยมันกลายเป็นน้ำแล้วอะ เฮ้ยมันกลายเป็นน้ำแล้วอะ อะยุก็ใส่ซอสเยอะ